คลิปที่จะให้ดูต่อไปนี้
คือในฐานะที่เป็นหัวอกลูกผู้หญิงเหมือนกันกับผู้เสียหายเนี่ย

รู้สึกเลยว่าคือแบบความปลอดภัยของชีวิตมันอยู่ที่ไหนเหรอ
แม้แต่ในเซเว่นเนี่ยพี่เบิร์ต เอาอย่างนี้ดีกว่า

ผมเห็นผมยังกลัวผมเป็นผู้ชายผมยังกลัวแทน ใช่ไหมคะ
คำถามคือแล้วความปลอดภัยในชีวิตเรามันอยู่ที่ไหนเมื่อก่อนเนี่ย
เวลาเกิดเหตุพวกโรคจิตมาสไลด์หนอนช่วยตัวเองก็จะเป็นที่เปลี่ยวหน่อยใช่ไหม
แต่คราวนี้ในเซเว่นนะคะภาพเนี่ยมันจับคือกล้องจับภาพได้หมดเลย
คุณผู้ชมให้ภาพเล่าเรื่องนะคะเดี๋ยวรายละเอียดขยายความกัน
ต่อค่ะ มันกดถ่ายได้ไหมอ๋อนี่ไงใช่ไหมเดี๋ยวลองถามเอฟก่อนนะว่าว่ายังไงเพราะว่า
คุณผู้ชมครับ ผู้ชายคนนี้เนี่ยนะ มาเดินแอบอยู่ตรงชั้นวางของนี้แล้วใช่ไหม
แล้วเห็นน้องพนักงานผู้หญิงคนนั้นก้มจัดชั้นวางของอยู่ใช่ไหม

เขาด้อมมองเห็นปลอดคนแล้วนะ
เขาจะทำอะไรก่อนคุณผู้ชมลองดูฮะที่ผมบอกว่าผมเป็นผู้ชายผมยังกลัวน่ะ
จดจ้องน้องคนนี้ไม่รู้ตัวเลยนะปุ้ย

น้องตั้งใจทำงานมากจัดของอยู่ที่ชั้นวางของ
แล้วมันเห็นแล้วแหละว่าน้องเนี่ยนั่งตรงนั้นอยู่คนเดียวแล้วลักษณะคือปลอด คนด้วยอะและ ก้มแล้วโอ้ยโอ้ย
อันนี้พฤติกรรมแรกที่ทำแล้วคือ

เออ ไปดม

คือบางคนก็มีรสนิยมไงพี่เบิร์ต

ถ้าไม่มีผู้หญิงคนนี้เดินมา

ที่เห็นแล้วไปบอกที่พนักงานที่เคาน์เตอร์

จนกระทั่งมันรู้ตัวนะ
หมายถึงว่าคนที่เป็นโรคจิต
มันรู้ตัวว่าคนในร้านเขารู้แล้วแหละ
ว่าตัวเองเนี่ยทำพฤติกรรมอะไรนะคะ

อนุญาตให้ ทางเพจ เจ๊ม้อยวีพลัส อะไรอะ ตกลงเหรอ

เพื่อเป็นอุทาหรณ์เตือนภัย

พี่เบิร์ตก๊อฟ worst case คือ
คิดในแง่ร้ายไปกว่านั้น

คืออันนี้เรียกว่าเข้า มา หายใจ ลด ต้นคอแล้วล่ะปุ้ยเดี๋ยว ลองถามF ก่อนนะ

ปักหมุดให้นะคะต้องระวังนะคะ
ไม่แน่ใจว่าตำรวจจับตัวได้หรือยังค่ะ

คือเกิดขึ้นที่ร้านสะดวกซื้อที่
ชุมชนวัดเวียงตำบลบ้านครัวอำเภอ
บ้านหมอจังหวัดสระบุรีนะคะ

เล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้น
เมื่อวานนี้สักประมาณแปดโมงเช้า
ขณะที่น้องกำลังนั่งจัดสินค้า

มีลูกค้าชายอายุสักประมาณสามสิบ

เดินเข้ามาทำทีเลือกซื้อสินค้าอยู่ด้านหลัง

ลูกค้าเอาเรื่องราวไปบอกกับ

จนกระทั่งผู้ชายคนนี้มันรู้ตัวแล้วแหละ

มอเตอร์ไซค์ที่มันขี่หลบหนีเนี่ยหมายเลขทะเบียนอะไร

หัวอกลูกผู้หญิงรับไม่ได้กับการกระทำ
ที่ผู้ชายคนนี้ทำกับเธอค่ะ

ก็คือเราไม่รู้ไง

ตัวตอนดูกล้องคือไม่รู้เลย
ตอนแรกก็เห็นเขาแค่

แล้วก็มาตอนที่ว่ามาดมผม

แล้วพอมาอีกทีนึงคือไม่โอเคเลยพี่คือกรี๊ดแล้วจะร้องไห้เลยคือหนูไม่โอเคเลยที่จะโดน เขาเอาของเขาออกมาแบบว่าตอนที่ว่าหนูยืนขึ้นแล้วหนูก้มโค้ง น้องเก๋

ช็อตสุดท้ายเนี่ย บอกว่าแทบกรี๊ดรับไม่ได้เลยนะคะ ครับ
กับเรื่องที่เกิดขึ้นปุ้ยว่าหลอนนะพี่เบิร์ตเหมือนกัน
ขนาดพี่พี่บอกว่าพี่เป็นผู้ชายพี่ยังกลัวเลยนะ
พฤติกรรมแบบนี้ เออแล้วล่าสุดเนี่ยตำรวจเนี่ยยังไม่สามารถจับกลุ่มตัวผู้ชายคนนี้ได้นะคะ
ส่วนชาวเน็ตบอกน้องเก๋ว่าไงบอกอย่าไปยอมมันน้องเก๋บอกว่าก็ไม่ยอมไงก็เลยนำคลิปนี้แหละไปแจ้งความไว้ที่สภ.บ้านหมอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะหวังว่าตำรวจจะสามารถจับกุมผู้ชายคนนี้
ตามกฎหมายโดยเร็วที่สุดนะคะมิฉะนั้นแล้วก็จะเป็นภัยสังคม
ซึ่งถือว่ารุนแรงต่อความรู้สึกมากก็ไม่รู้ว่ามันจะขยายพฤติกรรมของมัน

เขาก็ไม่กลัวกล้องนะกล้องก็มีนะ
ตำรวจต้องโชว์นะงานนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้รออ่านข่าวนะ
ตำรวจต้องโชว์งานนี้ สพบ้านหมอค่ะ